ไปดูเหตุการณ์เรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนกันหน่อย
ฝนก็ตกในหลายพื้นที่นะคะระมัดระวัง
คือก็ขี่มอเตอร์ไซค์จะไปโรงเรียน
พาน้องชายวัยอนุบาลซ้อนมาด้วย
แล้วมีคุณแม่ปรากฏมันตกหนักเนี่ยฝน
ไม่เห็นทางไปพุ่งชนกับมอเตอร์ไซค์อีกคัน
ซึ่งอีกคันก็มีเด็กนักเรียนมาด้วยเหมือนกันค่ะ
ตำรวจภูทรเมืองตราดนะคะกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะ
ก็เข้าไปดูค่ะช่วยเหลือคนเจ็บ
คุณงานนี้เจ็บถึงห้าเลยนะ
นักเรียนเนี่ยสามคนผู้ใหญ่สองนะคะ
และอย่างที่บอกมีน้องนักเรียนเด็กอนุบาลและเด็กประถมด้วยค่ะ

ตรงนี้เนี่ยเป็นทางใกล้เข้าหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ตำบลวังกระแจอำเภอเมืองตราดนะคะ

อีกคันเป็นรถมอเตอร์ไซคันสีดำ

อย่างที่บอกเจ็บห้าผู้ใหญ่สองเด็กสาม
เด็กเนี่ยมีนักเรียนหญิงมัธยมปลายค่ะนะคะที่บอกว่าขี่เป็นคนขี่
แล้วมีน้องชายวัยอนุบาลกับคุณแม่ซ้อนมาด้วย
อย่างที่บอกฝนตกหนักค่ะมองไม่เห็นทาง
ก็เลยเกิดไปชนกับมอเตอร์ไซค์อีกคัน
ซึ่งมอเตอร์ไซค์อีกคันเนี่ยก็มีผู้ใหญ่มาคนนึง
แล้วก็ซ้อนน้องนักเรียนประถมศึกษามาด้วย
สุดท้ายก็เลยบาดเจ็บกันหมดแบบนี้นะคะ
ตำรวจก็เลยมีการเข้ามาบันทึกภาพเอาไว้
และเดี๋ยวก็จะต้องเรียกคู่กรณีทั้งหมดเนี่ยมาสอบถาม
ว่าตกลงแล้วจะมีการเยียวยาค่าเสียหายกันยังไง